ท่านผู้ชมครับถ้าท่านยังจำคดีนี้ได้นะครับ
เคยมีคดีคนร้ายสี่คนไปปล้นรถขนเงินบริษัทแซมโก้ได้เงินไปหกล้านแปด
ก็ถูกจับกลุ่มได้แทบทุกคนแล้วเหลืออยู่คนเดียว ค่ะ
ชื่อว่านายเจริญเทพวงศ์นะฮะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยยังเป็นมือปืนลำดับที่แปดสิบห้าของบัญชีรายชื่อมือปืนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หลบหนีคดีอยู่หลายปีเจ็ดปีนะครับ
วันนี้ถูกจับได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปดูนะฮะตอนที่จับกลุ่มได้นะครับ

ตำรวจอ่านละเอียดยิบเลยนะครับ
ก่อคดีไว้เยอะแยะไปหมดนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ชายคนนี้นายเจริญเทพวงศ์อายุห้าสิบสามปี
ตำรวจภูทรภาคสองไปจับได้นะครับ
หลังจากติดตามจับกลุ่มตัวมาเจ็ดปีกว่า

กบดานอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
นายเจริญเป็นผู้ต้องหาหลบหนีคดี

มีหมายจับของศาลจังหวัดชนบุรี
คดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
คดีที่นายเจริญใช้ปืนนะฮะ
ไปยิงคู่กรณีตกทะเลเสียชีวิต
ที่สะพานใหม่ชนมักวิถี
พันศาเรียบชายทะเลนะครับ

สาร บางประกงที่ฉะเชิงเศร้า
ร่วมกับพวกปล้นรถขนเงินของธนาคารกรุงไทยสาขาบางวัว
ได้เงินไปสี่ล้านหกนะฮะ
เพื่อนร่วมก่อเหตุสองคนถูกจับไปก่อนหน้านี้
ทอดว่านายเจริญเป็นหัวหน้าแก๊ง
หลังก่อเหตุแบ่งเงินให้คนละล้าน
แล้วแยกกันหนีแต่ว่าถูกจับไปนะฮะสำหรับคนอื่น
มีหมายสารจังหวัดชนบุรีข้อหาร่วมกับพวกอีกสี่คน
ป้นรถขนเงินบริษัทแซมโก้จำกัด
คราวนี้ได้เงินไปหกล้านแปดนะ
คนอื่นถูกจับติดคุกหมดแล้ว
และทุกคนสารภาพซัดทอดว่านายเจริญ
เป็นคนวางแผนและชักชวนมาปล้น
แล้วก็แบ่งเงินให้อีกหมายจับหนึ่งครับ
หมายจับที่สี่เป็นเรื่องของการครอบครองอาวุธปืน
ภาพคดีที่เกิดเหตุทั้งหลายครับ
ปีกว่าหลบหนีมานะครับ ตำรวจภูทรภาคสอง
ซึ่งเป็นเจ้าของคดีหลายคดีพื้นที่ภาคตะวันออกนะฮะ
ก็ได้ไปควบคุมตัวได้ที่จังหวัดขอนแก่น

นายเจริญบอกว่า สารภาพว่าก่อเหตุฆ่าผู้อื่นจริง
ครอบครองอาวุธปืนจริงปล้นรถขนเงินจริงนะครับ
อย่างที่บางวัวเนี่ยนะบางวัวนี่เป็นปล้นรถขนเงินของแบงค์กรุงไทย
ได้เงินไปสี่ล้านหกหลังจากปล้นเสร็จ
ก็แบ่งเงินให้กับพวกสองคนนะมีในสองกับนายนุ
คนละหนึ่งล้านนะครับซึ่งสองคนนี้ถูกจับแล้ว

นายเจริญบอกว่าเอาไปใช้จ่ายกับการเที่ยวเตร

นะอาวุธปืนครอบครองนี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ

บอกว่าขายหมดแล้วเอาเงินมาใช้ระหว่างหลบหนี
ไปอยู่ชาม อ๋อ แล้วใช้ชีวิตยังไงครับพี่ ก็ ปกติครับ ก็เก็บตัวกินข้าว
ไปทำงานหรือเปล่าพี่หรือว่า ไม่ไม่ไม่ได้ทำ อืม แล้ว
แล้วเงินที่ได้ไปเอาไปทำอะไรหมดครับ
กินใช้ครับก็
นี่ฮะอายุห้าสิบสามนะครับ
นายเจริญเนี่ยยังบอกว่าเจ็ดปีกว่าที่หนีมาเนี่ย

จากนี้ไปเวลามีคดีอะไรโดยเฉพาะปล้นรถขนเงิน

แล้วก็ปีนี้มีหมอดูเคยทักว่าพออายุเข้าสู่ปีนี้ห้าสิบสาม
ปีสองห้าหกสามให้ระวังตัวนะ

จะหนีไปยังไงยังไงก็ตำรวจก็จับได้อะ